คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวประเพณีกันบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ประเพณีนี้และเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วย
แล้วคุณชนะเขาไปร่วมประเพณีนี้ด้วยนะคุณ
คุณอยากรู้ไหม ไปไปวิ่งไปเลยไป อยากรู้
คุณชนะ
ที่โดนขี่หรืออยู่บนหลังควาย

นี่คือความสนุกสนานที่เราเอามาให้ดูกัน

ทั้งกองเชียร์นี่ส่งเสียงเชียร์กัน

นี่คือการแข่งขันวิ่งควายนะครับ
เป็นประเพณีการวิ่งควายชนบุรี

ซึ่งเขาจะแบ่งการแข่งขันออกเป็นห้ารุ่นด้วยกัน
ไล่ไปตั้งแต่รุ่นซุปเปอร์จิ๋ว

รุ่นจิ๋วใหญ่และรุ่นใหญ่
บอกได้คำเดียวว่าทุกรุ่นไม่มีใครยอมกันแน่นอน
ซึ่งปีนี้เขาจัดกันที่ลานอเนกประสงค์
สนามหน้าอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
โดยก่อนการแข่งขันก็จะมีพิธีเปิด
อย่างเป็นทางการ แหมใบตองแต่งตัวสวยชนะวันนี้

แหม เห็นคล้ายไม่ได้เลยนะคะ
คือประเพณีพิธีการเปิดเขายิ่งใหญ่มาก
นี่เอาคุณเชอรี่ไปทำอะไรตรงนั้น ไม่ใช่ชูชก
แล้วก็มีการเนี่ยปล่อยขบวนแห่เกวียน
เรียกได้ว่าเป็นแห่เกวียนทศชาติชาดกมาสิบสามกัน
พร้อมกับขบวนแห่งานวิ่งควายอีกนะคะ
เป็นการแข่งขันประเพณีวิ่งควายครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าประจำปีนะจ๊ะ
เดินไปรอบเทศบาลเมืองชนบุรีกันเลย
อกจากความสวยงามของริ้วขบวนแล้ว
ยังมีสีสันความเฮฮาที่ตลกขบคัน

มีอะไรมีอะไรทาย ไอ้ไข่วัดไหนเนี่ย
ไอ้ไข่วัดวัดก่อนลูก
โอ้ยแสบไปหมดแล้วนะ

ขบวนพาเรทอันนี้เนี่ยนะเพราะว่าไอ้ไข่นี้ร้อนมากเลยนะคะ
คือประชาชนที่มาดูก็สนใจ

สีที่อะไรนะสีที่ตัวไอ้ไข่

ในประเพณีวิ่งควายจังหวัดชนบุรีนี้
เขาก็จัดขึ้นกันเป็นประจำทุกวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะ

เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชนบุรีด้วย
และก็ยังเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น
และช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ควายไทยด้วยจ้า

จะบอกว่าดิฉันเคยไปร่วมประกวดนะ

เป็นเทพีวิ่งควายชนบุรี
นี่บอกเลยเห็นแบบนี้มีตำแหน่งนะ